เมื่อคืนนี้โอ๊ยฮอตมากอะไรมาก

หนุ่มแบร์พี่แบร์ของเรา

เขาก็ไลฟ์ไอจีคุยกับเอฟซีอยู่
ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันเป็นการไลฟ์ไอจี
ครั้งแรกของณเดชน์นะคะ

เดี๋ยวเขาจะมีการไลฟ์ประมาณสามทุ่มนะ

แฟนนี่ตั้งหน้าตั้งตาตั้งนาฬิกาปลุกรอกันเลยค่ะคุณ

เชื่อว่าแฟนคลับก็คงคิดถึงกันมากอะ
ช่วงนี้ไม่ได้เจอหน้าเจอตากันเลยนะฮะ
แล้วระหว่างการไลฟ์เนี่ยก็มี เอฟ ซี คนพิเศษ

อุรัสยาเป็นแฟนคลับคนพิเศษมาคอมเมนต์แบบนี้

แฟนก็ยิ่งฟินไปกันใหญ่เลยกับคู่นี้
แต่ที่ทำเอาเลิกลักเลิกลัก

ก็คืออันนี้เป็นการไลฟ์ครั้งแรกของณเดชน์ใช่ไหม

มือลั่นไปมันมีจังหวะหนึ่งคือ
กดผิดแหละสลับกล้อง

แฟนคลับเขาเอามาเปรียบเทียบกับรูปของยาย่าในอินสตาแกรม
เฮ้ยมุมเดียวกันหรือเปล่า

แต่เอาเป็นว่างานนี้ทุกคนแฮปปี้
พี่ก็ดีใจนะคะ

มันแบบมันขาวอะอย่าไปคิดลึกเลยนะคะ